ต้องขอแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มหุ่นหมีพี่โอ๊ตปราโมทกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึง
สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของพี่โอ๊ตปราโมทนั่นเองนะคะ
เจ้าตัวก็ขอเสิร์ฟมินิคอนเสิร์ตเอาใจแฟนคลับที่มาเชียร์อย่างอบอุ่นเลย
หนึ่งในแขกรับเชิญสุดพิเศษที่จะไปร่วมโชว์ในวันที่หนึ่งและสองกันยายนนี้
ซึ่งนักร้องหนุ่มก็ยอมรับนะคะว่าดีใจแบบสุดเลยที่บัตรขายหมดแล้วทั้งสองรอบ
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ฝันของนักร้องคนหนึ่งเป็นจริงค่ะ
ดีใจมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ทุกคนที่มานะครับ
แล้วก็ คือความใฝ่ฝันของนักร้องคนหนึ่งก็อยากจะมีนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับ
คือพอเราจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเราก็คิดถึงเขาคนแรกเลย
คือต้องขึ้นด้วยกันเพราะว่าเป็นคนที่หนึ่งทำเพลงให้เราด้วย
แล้วก็เพลงที่ทำเนี่ย ยอดวิวเยอะที่สุดตั้งแต่มีมานะฮะทุกเพลงนะครับมีแฟนแล้วนี่คือเยอะสุดแล้ว
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ผมมาเล่นด้วยแล้วพอดี
พอดีผมติดงานด้วยที่ต่างประเทศ เขาบอกว่าให้ไป cancel งานนั้นละมางานนี้
ส่วนเรื่องเท้าของคุณโอ๊ตปราโมทประธานเนี่ยที่มีอาการปวดจนต้องปรึกษาคุณหมอให้เช็คอาการแบบเร่งด่วน
เจ้าตัวบอกว่ากระดูกส้นเท้าอักเสบนะคะ
รับว่าส่งผลกระทบโดยตรงกับงานเต็ม
ต้องทำตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัด
คือต้องทำนะเพราะไม่งั้นก็ไม่หายมันเป็นเรื้อรังไง
สำหรับอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เรื้อรังเหมือนกัน
เรื่องหัวใจที่มีข่าวว่ารักเลิกกับหวานใจนอกวงการ
เจ้าตัวยอมรับว่ามีปัญหากันจริง
เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่ายังไม่ถึงกับเลิกกันนะคะ

เพราะว่าผมเองทำงานหนักแล้วเราก็เรารู้สึกว่า

กลัวจะกระทบไหมเหรอมันมีกระทบอยู่แล้ว
เพราะว่ามันทำงานหนักคือมันเป็นเรื่องปกติ

มันก็กระทบแน่นอนแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า

เฮ้ยมีข่าวกระซิบแววมาว่าพี่โอ๊ตกับแฟนเขาเนี่ย

คือระยะเวลาเนี่ยมันนานมาก
น่าจะผ่านอะไรกันมาเยอะก็ขอให้
อุปสรรคเรื่องของเวลาในครั้งนี้ทั้งคู่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ไม่แน่
พอผ่านตรงนี้แล้วก็อาจจะมีข่าวดีก็เป็นได้
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอติดตามคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของพี่โอ๊ตกันก่อน ใช่ค่ะคุณผู้ชม